วันนี้ข่าวเย็นไทยรัฐเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้
ติดตามบรรยากาศที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีศาลชั้นต้นนะคะ
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รอรายงานสดอยู่แล้วเชิญค่ะ
สารจังหวัดกาญจนบุรีใช้เวลาอ่านคำพิพากษา
คดีหวยสามสิบล้านนานถึงสองชั่วโมงนะครับ
ก็ค่อนข้างละเอียดนะครับก่อนที่จะสรุปว่า
คดีที่ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูนนะครับ
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนั้น
สารมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ
ถ้าพูดง่ายก็คือร้อยตำรวจโทจรูลชนะในคดีนี้ซึ่ง
เป็นสารชั้นต้นเพราะว่าทางครูปีชาเองก็ออกมายืนยันแล้ว
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับว่าจะกลับไปศึกษาคำวินิจฉัยของศาล
แล้วก็จะทำเรื่องมายื่นต่อสารเพื่อยื่นอุทธรณ์
ตามสิทธิ์ทางกฎหมายต่อไปนะครับก็คิดว่าน่าจะมีภาคสองต่อไปในหวย
แต่สำหรับรายละเอียดในคำพิพากษาของศาล
ซึ่งสารได้อ่านคำพิพากษายาวถึง
หน้านะครับใช้เวลาตั้งแต่ สิบสามนาฬิกา
นาทีจนถึงเวลาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
รวมเวลาสองชั่วโมงพอดีนะครับในการอ่านคำพิพากษา
ตั้งแต่การให้การของพยานทุกฝ่ายนะครับ
แล้วก็นำมาวินิจฉัยประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
โดยสารเองระบุนะครับว่าคำเบิกความของพยานบุคคลทางฝ่ายของโจท
ก็คือครูปีชาไคร่ควรนั้นขัดแย้งกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

ซึ่งพยานบุคคลนั้นสามารถที่จะให้การคลาดเคลื่อนได้
ส่วนพยานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้นไม่สามารถคลาดเคลื่อนได้

ในวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

ซึ่งสามารถตรวจสอบทาง สัญญาณจากเครือข่ายเนี่ย
นะครับในช่วงเย็นที่มีการไปรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ซึ่งก็อาจจะมีเลขท้ายเจ็ดสองหกอยู่ด้วย
ซึ่งไปสอดคล้องกับคลิปเสียงนะครับ
ครูปีชายอมรับว่าได้มีการไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วก็ได้ไปกดเงินให้กับเจ๊บ้าบิน
หรือว่านางรัตนาพรสุภาทิพย์แม่ค้าโรตเตอรี่นั่นเองนะครับ
เมื่อมีการไปกดเงินก็มีหลักฐานมายืนยันอีก
ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมเช่นเดียวกันครับ
แต่ขณะเดียวกันพอไปตรวจสอบวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ก็ปรากฏว่าครูปีชาในช่วงเย็นนั้นประมาณอ่า
โมงสิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีเนี่ย
เพิ่งจะออกจากโรงเรียนเทพมงคลรังศรี
ก็คือโรงเรียนที่ครูปีชาสอนหนังสืออยู่
แล้วก็ในคลิปเสียงนะครับก็มีการใช้คลิปเสียงอีกนะครับ
ซึ่งครูปีชาก็ยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงของตัวเองนะครับ
บอกว่ากำลังจะไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับ
ก็ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีไปถึงที่โรงเรียน
ก็มีการโทรศัพท์บอกว่าตอนนี้มาถึงที่โรงเรียนของลูกสาวแล้วนะครับ
ก็แสดงว่าวัน ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครูปีชาออกจากโรงเรียนเทพมงคลรังสี
ตามที่ครูปีชาก็คือโจทย์ให้การไว้รวมถึงพยานของครูปีชา
ทุกคนให้การว่าครูปีชานั้นเดินทางมาในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
เพื่อมารับลอตเตอรี่ที่เป็นเจ้าปัญหานะครับก็คือห้าสาม
แล้วก็ยังมีหลักฐานอีกหลายอย่างนะครับที่ประกอบกัน
มีบุคคลนะครับพยานที่ ก่อนหน้านี้นะครับเคยบอกว่า
ไปขอซื้อเลขสองหกจากครูปีชาอยู่ที่ตลาดนะครับ
ซึ่งพยานคนนี้นะครับผมอาจจะยังไม่เอ่ยชื่อนะครับ
แต่ว่าทางศาลก็ระบุชัดเจนว่าเป็นใครอย่างไรนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบชัดเจน
พยานคนนี้เนี่ยบอกว่าจริงแล้วไปรับ ไปขอแบ่งซื้อเลขสองหกจากครูปีชาเนี่ยจริง
แต่ว่าไปขอซื้อในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมซึ่งก็สอดคล้องกันอีกนะครับ
และจากการตรวจสอบทางหลักนิติวิทยาศาสตร์กับพยานคนนี้นะครับ
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมแล้วก็ไม่มีข้อมูลการใช้โทรศัพท์
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ตลาดเลสซิตี้
รวมถึงพยานหลักฐานอื่นนะครับที่ทำให้เชื่อว่าพยานของครูปีชานะครับ
ได้ให้การที่ไม่ตรงกันอย่างเช่น
มีการให้การของพนักงานสอบสวนท่านหนึ่ง
ของสพเมืองกาญจนบุรีนะครับที่ยอมรับว่า
มีอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มีคำสั่งให้ มีการปรับเปลี่ยนสำนวน

ซึ่งพนักงานสอบสวนท่านนี้นะครับก็ยอมรับว่า
ทุกครั้งที่นำไปนำสำนวนไปให้อดีตผู้บังคับการ

ท่านก็จะเขียนด้วยดินสอนะครับ

แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนก็นำไปพิมพ์แล้วก็แก้ใหม่
แต่ว่าไม่ได้แก้วันที่ที่มีการแก้ไขสำนวนนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คาดว่าน่าจะ
นำไปขยายผลในการเอาผิดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปได้นะครับ
และหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนะครับเดินทางออกมาจากศาลนะครับ
โดยทนายตั้มรวมถึง หมวดจรูนนะครับก็ออกมาก่อน
ก่อนครูปีชานะครับโดยระบุว่ารู้สึกดีใจแล้วก็โล่งใจนะครับ
รอฟังคำตัดสินมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกว่าเกือบสองปี
วันนี้ก็เป็นวันที่รู้สึกโล่งมากที่สุดนะครับ
แต่จริงแล้วในใจก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีการ สืบสวนที่เป็นกลางนะครับ
ก็จะไม่กลัวอะไรนะครับและวันนี้ก็พิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วว่า
ศาลเองก็เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้
ก็สำหรับสิ่งที่จะทำอันดับแรกนะครับหมวดจรูนกับทนายตั้มเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องต่อสารนะครับในคดีแพ่งที่มีการอายัดไว้นะครับ
ก็คือมีการอายัดเงินไว้ก่อนหน้านี้ในคดีแพ่งจำนวนยี่สิบห้าล้านบาทนะครับ
เงินรางวัลจากสามสิบล้านบาทก็จะเร่งทำเรื่องนี้ก่อน
เพื่อที่จะให้สารได้พิจารณาจะได้สามารถเบิกเงินนำมาให้กับหมวดจรูนได้ก่อนนะครับ
แต่ว่าก็ต้องอยู่กับขึ้นอยู่กับศาลว่าจะพิจารณาว่าอย่างไร
เพราะว่าภายในหนึ่งเดือนนี้คาดว่าครูปีชาจะต้องให้ทนายความมายื่นเรื่อง

และนี่ก็เป็น ความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับคดีหวยสามสิบล้านที่ทุกคนเฝ้าติดตามรอคอย
สรุปก็คือยกฟ้องนะครับทางฝ่ายหมวดจรูนเป็นฝ่ายชนะนั่นเองครับ
ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับมหากราบคดีหวย สามสิบ ล้านบาท
หมวดจรูนยกฟ้องก็คือคุณยุธยาบอกว่าชนะคดี
ส่วนครูปรีชาจะยื่นอุทธรณ์ก็เป็นสิทธิ์ของครูปรีชานะคะ
แต่สิ่งที่ตามมาต่อเนื่องเลยก็คือก่อนหน้านี้จำกันได้ใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ครูปีชาไปฟ้องเองในคดียักยอกทรัพย์รับของโจร
ฟ้องหมวดจรูนและหมวดจรูนฟ้องกลับในคดีคือ
หนึ่งแจ้งความเท็จสองเบิกความเท็จแล้วสารจำหน่ายคดีไว้
หลังจากนี้ศาลจะหยิบสองคดีนี้มาแล้วใช้พยานหลักฐานชุดเดียวกันมาประกอบ
นั่นหมายความว่าครูปีชามีสิทธิ์สูงมากที่จะติดคุกนะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของตำรวจนะคะ
ขอให้ตำรวจช่วยก็คือฟ้องไปแจ้งความ
ที่สถานีตำรวจนี่แหละแล้วมีการเขียนสำนวนมีการเปลี่ยนสำนวน
อันนี้เดี๋ยวจะต้องขยายความกันต่อว่าจะทำอย่างไร
ระดับจังหวัดก็คือผู้บังคับการตำรวจภูทร
ทิพย์พวงพิกุลแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธร
ภาคเจ็ดพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุกก็ต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดอะ
คดีนี้ดูกันต่อนะคะประมาณหนึ่งเดือน
เกี่ยวกับเรื่องของการอุทธรณ์ของครูปีชาด้วยนะคะ